ส่วนเรื่องนี้ก็เหมือนกันคุณผู้ชมครับตอนเป็นเด็กเด็กอะ
คุณน้อยใจยังไงตอนนี้พ่อแม่แก่เท่า
แต่พอจะปั่นกลับก็เจ็ดสิบสามแล้วอะ
กลับทางไหนวะกลับทางไหนวะ
อยู่ไหนอะ ฮะ อยู่หนองเสม็ด
อยู่แถวไหนหนอง บ้านอยู่ตรงไหนรู้ไหม ไม่รู้ ลูกลุงชื่ออะไรอยู่กับใคร ลูกชื่อเล็กสามีเขาชื่ออะไร

โอ้ยสงสารจัง
ตำรวจสพเมืองตราดกับในไหลป่างปูอายุเจ็ดสิบสาม
จักรยานสีเขียวอยู่หน้าร้านสำราญการ
ยางหมู่ห้าตะบนหนองเสม็ดอำเภอเมืองตราด
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้คุณตาปั่นจักรยานออกจากบ้าน
แต่จำทางกลับบ้านไม่ได้ครับตำรวจ
ถามตาตาชื่อไหลใช่ไหมตาไหลบ้านตาอยู่ไหน
อยู่กับใครลูกหลานชื่ออะไร
คุณตาตอบได้จำได้เพียงบางอย่าง
แล้วบอกว่าอ๋ออยู่บ้านหนองเสม็ดอยู่กับลูกสาว
แต่น้อยใจลูกเนี่ยก็เลยปั่นจักรยานออกมา
แต่จะกลับจำไม่ได้เห็นไหมเกาหัวแกรกเลย
นายสุรินจันกลมอายุสี่สิบห้าเจ้าของร้านสำราญการยางอุ
พี่คนนี้น่ารักนี่พี่คนนี้พี่สุรินนี่น่ารัก
คือเห็นคุณตาปั่นจักรยานจะผ่านร้านไปแล้วสังเกต
ด้วยความที่เป็นร้านจักรยาน
ร้านร้านยางก็เห็นยางรถจักรยานคุณตาแบนใช่ไหม
อ๋อก็เลยเรียกเลย ตาไหลตาไหลมานี่ ตาตาเออ
ตามมาเดี๋ยวเติมลมให้
แล้วตาจะไปไหนเนี่ยตาบอกจะกลับบ้านแต่ไม่รู้ว่าบ้านอยู่ไหน
นี่แหละฮะก็แจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือ
ก็พาคุณตานะครับไปที่สภ.เมืองตราดนะครับ
เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ติดต่อญาติให้มารับตัวกลับบ้าน

จำไว้นะตอนเด็กๆเราน้อยใจคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายยังไง ครับ
แก่เท่าหัวงอกมา
แกก็น้อยใจเราแบบที่เราเคยน้อยใจท่านนั่นแหละ
นะครับเดี๋ยวหายไปหาไม่เจอแล้วจะเสียใจ